เอาล่ะมาดูเรื่องของสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า
คุณผู้ชมครับต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนเริ่มจะวิตกนะฮะ
แต่ก็อย่าเพิ่งตระหนกถ้าทำงานนะครับจำเป็นก็ไป
แต่ถ้าไม่มีอะไรจำเป็นช่วงนี้ก็งดการเดินทางสักระยะหนึ่ง
เราจะไปดูนะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่มันเริ่มที่จะไปเกิดขึ้นตามจุดต่างๆ
มันไปยังไงฮะเดี๋ยวเราเล่าไล่ไทม์ไลน์กันแบบนี้เลย
เริ่มกันที่สระบุรีครับมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารวมสามคน
พ่อเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ดปีครับแม่สี่สิบห้าลูกสาวยี่สิบเอ็ดปวดกล้ามเนื้อครับ
กล้ามเนื้อปวดเมื่อยตามตัวนี่แหละครับ

พอจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสนี่สิครับ

ทั้งสามคนไปซื้ออาหารทะเลที่ตลาดไทยสมุทรสาครครับ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดสระบุรี
ส่วนพ่อกับลูกสาวเนี่ย ไปที่ตลาดทะเลไทยอีกครับ
แล้วก็วันที่สิบเจ็ดนะฮะสิบเจ็ดธันวาคมเนี่ยทั้งสามคน มีอาการป่วย
คราวนี้ไปหาหมอในคลินิกที่สระบุรี
จนวันที่สิบเก้าธันวาคมครับทั้งสามคนเนี่ยพักรักษาตัวที่บ้านแล้ว
จนวันที่ยี่สิบตรวจพบว่าติดโควิดสิบเก้าเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
ผมบอกแล้วว่ามันเริ่มกระจายไปเรื่อยนะฮะที่สมุทรสาคร

ประการเนี่ยนะฮะพี่เบิร์ดปุ้ยคุณผู้ชมครับ
เขามีผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งรายนะอันนี้เป็นชายไทยอายุห้าสิบสองปี
คนนี้เขาเป็นคนงานครับในร้านขายอาหารเป็นขายทะเลสดนะฮะต่างนานา
ของทะเลกุ้งปลาหมึกอะไรต่างนี่แหละนะฮะ
อยู่ใกล้กับคนงานชาวลาวซึ่งติดเชื้อรายแรกจำได้ใช่ไหม
ที่เขาไปรับของมาจากมหาชัยมาแล้วก็มาติดเจ้าของ
คนนี้เขาก็ติดต่อมาอีกทีหนึ่งนะฮะ
แล้วกลุ่มเสี่ยงกับคนคนนี้มีทั้งหมดยี่สิบสองคน
ตรวจหาเชื้อครั้งแรกยังไม่เจอแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย
ต้องกักตัวเอาไว้แล้วเดี๋ยวไปตรวจซ้ำ
รอบที่สองว่าผลจะเป็นบวกหรือว่าเป็นลบ
อย่างที่บอกไปว่าคนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่ในรอบนี้

ค่ะ นี่แหละสิ่งที่น่าวิตกกังวลนะคะ นะครับ
ครับ ส่วนที่ปฐุมธานีฮะ
ที่ปฐุมธานีนะครับมีผู้ป่วยโควิด๑๙
เป็นคู่สามีภรรยาขายอาหารทะเลสดเหมือนกันนะครับ
อยู่ที่ตลาดนัดหน้าวัดสะบัว
ตำบลบึงน้ำรักนะครับอำเภอธัญบุรี
สามีเนี่ยอายุสี่สิบสองปีภรรยาสามสิบเจ็ดครับ
ทั้งคู่มีประวัติคุณผู้ชมดูแล้วสังเกตนะฮะ
ไปที่ตลาดทะเลไทยเหมือนกันกับคู่ที่สระบุรีนะฮะ
คือไปหลายครั้งตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมเป็นต้นมานะครับ
เอามาขายที่ตลาดนัดหน้าวัดสะบัว
แล้วก็ตลาดการเคหะคลองหกนะครับ

ฝ่ายหญิงนะครับเมียเนี่ยเริ่มมีไข้แล้ว
แต่ก็ยังไปซื้อของอยู่นะไปสมุทรสาครอยู่เหมือนเดิมนะครับ
พอวันที่สิบเก้าฝ่ายหญิงยังมีอาการอยู่
แล้วพอรู้ข่าวว่ามีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้ากว่าห้าร้อยคน
คราวนี้เธอไปแล้วล่ะครับยี่สิบธันวาคม
ไปตรวจก็พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าจริง
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลธัญบุรีครับ
ค่ะ อะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อเมื่อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขามีงานแต่งงานหนึ่ง ฮะ
งานแต่งเขาเนี่ยนะต้องไปแต่งกันที่จันทบุรี
แต่คณะแห่ขันหมากเนี่ยเหมือนจะไปพักสมุทรสาครมาก่อน
แล้วอย่างที่เราทราบดีว่าสมุทรสาครมันก็มีการระบาดของโควิดสิบเก้า
คณะขันหมากเดินทางจากสมุทรสาครไปร่วมงานแต่งแล้วไปพักที่โรงแรมในจังหวัดจันทบุรี
เขาบอกว่าเอ๊แล้วคณะนี้จะมีคนติดโควิดหรือเปล่าล่ะครับ
ล่าสุดทางจังหวัดออกมาชี้แจงว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคือ สิบเก้า
มีคณะจากสมุทรสาครไปพักในโรงแรมยี่สิบเอ็ดคนนะ
แล้ววันที่ยี่สิบก็มีไปร่วมงานแต่งทั้งหมดอีกหกสิบสองคน
โรงแรมคัดกรองแล้วควบคุมโรคโดยตรงทุกคนยืนยันว่าไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยง
หมายความว่าเขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของตลาดอาหารทะเลสดอย่างตลาดกลางกุ้ง
แต่ว่าก่อนจะเข้างานก็มีการคัดกรองแยกโซนอาหารเฉพาะ
ใครจากสมุทรสาครก็นั่งโซนนั้นใครจากจังหวัดไหนก็นั่งโซนนี้อะไรแบบนี้
ขณะที่พนักงานของโรงแรมก็มีการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันอยู่แล้ว
ต่อมาวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมโรงแรมปิดสองวันเลยคุณผู้ชม
เพื่อให้มีการพ่นยาฆ่าเชื้อทั้งห้องจัดเลี้ยงทั้งห้องพักทุกชั้นแล้วกักตัวพนักงานทั้งหมดสิบสี่วัน
แต่แขกทั้งหมดทั้งมวลเราขอความร่วมมือแบบนี้แล้วกันถ้าท่านมาจากสมุทรสาครยังไงท่านก็ต้องสังเกตอาการ
ดีไม่ดีท่านต้องกักตัวเองไว้ก่อนนะฮะปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่าถือว่าเป็นจังหวัดเสี่ยงนะตอนนี้
ทุกอย่างมันมีจุดสัมผัสร่วมกันไง
ถึงแม้ว่าจะแยกก็จริงแต่ไม่ใช่หมายความว่าโควิดมันจะแยกด้วยไง
ต้องเอาไปตรวจซะสังเกตอาการแล้วก็กักตัวซะดีกว่า
ครับเอามาดูที่เพจธรรมศาสตร์ทูเดย์บ้าง
เขาโพสต์บอกว่ามีเจ้าหน้าที่สวทชหรือว่า
สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติติดเชื้อ
โควิด สิบเก้า เข้ามาในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับ
อาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลท่านรองอธิบดีโพสต์ชี้แจงเลย
เข้ามาทำงานที่สวทชเนี่ยนะสิบหกถึงสิบเจ็ด ธันวาคม
แล้วก็มีอาการป่วยนะครับไปพบหมอสิบเก้าธันวาคม
แล้วก็ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบ ธันวาคม ยืนยันว่าติดเชื้อในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ฮะนะครับ
ทางสวทชก็ปิดห้องปฏิบัติการแล้วก็แยกกลุ่มเสี่ยงสูงแล้วนะครับ
อาจารย์ยืนยันว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้เข้ามานะฮะในพื้นที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเลย
ซึ่งวันนี้จะมีการชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็มีแถลงการออกมาต่อเนื่องนะครับจากสวทชนะครับ
ว่าสำนักงานขอแจ้งให้ทราบว่าคือสาธารณสุขปทุมธานี
เขามาสอบสวนการระบาดแล้วแล้วก็นำส่งผู้ที่เสี่ยงสูง
เข้าตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า แล้วหากผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับ
ได้รับผลเป็นเป็นลบคือไม่เป็นก็จะให้กักตัวต่อ
ในที่พักอาศัยสิบสี่วันส่วนใครที่เป็นหรือติดเชื้อ
รักษาตัวตามกระบวนการของกระทรวงสาธารณสุขส่วนคนที่คิดว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำให้กักตัวอยู่ในที่พักอาศัยของท่านสิบสี่วัน
แล้วก็มีการประกาศนะครับปิดพื้นที่อุทยานวิทยาศาสตร์
ประเทศไทย สาม วัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ
เพื่อทำความสะอาดแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อ
และบุคลากรทั้งหมดที่ปฏิบัติงานในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของตัวเลข
สำหรับผู้ที่ป่วยติดเชื้อเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้สบคก็มีการแถลงตัวเลขออกมานะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมนับตั้งแต่เราพบรายแรก
ซึ่งเป็นหญิงอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของแพร่ปลา
ที่ตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครนะ

เธอป่วยเป็นโรคโควิด
เอาล่ะก็มีการแถลงตัวเลขตัวนี้ออกมา

คุณปรากฏว่ายอดตัวเลขเนี่ยพุ่งไปสักประมาณแปดร้อยกว่ารายแล้วนะคะ

มันเร็วมากมันเร็วมากอะค่ะ

คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินนะคะ

ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่เนี่ย
เมื่อวานพบ สามร้อยแปดสิบสอง ราย
แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศสิบสี่ราย
แล้วกระจายไปตามจังหวัดต่างนะคะ
แยกเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหนึ่งราย
นครปฐมสองรายสมุทรประการสามราย

กรุงเทพมหานครค่ะสองราย

จากการคัดกรองเชิงรุกเนี่ยนะคะสามร้อยหกสิบราย
สเตจควารันทีนอีกแปดรายด้วยกัน
เพราะฉะนั้นแล้ว สามร้อยหกสิบ บวก สิบสี่ บวก
ก็เป็นสามร้อยแปดสิบสองรายเมื่อวานนี้ตัวเลข
ที่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า ราย
รักษาหายกลับบ้านแล้ว สิบสอง ราย
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยคงที่คือหกสิบศพนะคะ
เอาเฉพาะจังหวัดสมุทรสาครก่อนคุณจำได้ไหม
เริ่มต้นเคสแรกเลยที่เป็นผู้หญิงไทยอายุ หกสิบเจ็ด ปีเจ้าของแพปลา
ในตลาดกลางกุ้งจากนั้นก็ลามไปยังครอบครัวอื่นนะคะ
มีการคัดกรองเชิงรุกในตลาดนะคะ
สำหรับแรงงานต่างด้าวเนี่ยคัดกรองไปแล้ว สี่ร้อย ขออภัย สี่พันหกร้อยแปดสิบแปด ราย
ผลออกมาแล้วนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ราย
พบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จาก หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะ
ราย ถูกค่ะ เกือบครึ่งนะ อ่าเกือบครึ่งอืม
แล้วพี่เบิร์ตที่เหลือยังไม่
ยังรอผลตรวจอีกยังไม่รู้ผลอีกกว่า สองพัน รายนะ
ขอให้ต่ำกว่าครึ่งอะ ครับ ขอให้ต่ำกว่านะ นะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครคุณวีรศักดิ์วิจิตแสงสีนะคะ
บอกว่าท่านเองก็ลงคณะไปพื้นที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครนะคะ
ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่
คุณเห็นไหมในพื้นที่ตอนนี้มีรั้วลวดหนามกั้นพื้นที่
ไม่ให้ใครเข้าออกโดยเด็ดขาดนะคะ
แล้วก็มีตำรวจทหารมาเฝ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
มีการส่งอาหารสิ่งของให้กับคนที่อยู่ข้างใน
คือตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าคนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้า
แปลว่าโลกภายนอกกับภายในเอาเฉพาะตลาดกลางกุ้งนะ
แล้วก็มีหอพักอยู่หนึ่งหอพักด้วยคนไทยก็อยู่ในนั้น
ไม่ให้เข้าและไม่ให้ออกนะคะ
เป็นการป้องกันการเอาเชื้อจากข้างในมาแพร่ระบาดข้างนอกนะคะ
คุณทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้ว่าบอกว่าหากพบแรงงานเป็นไข้นะ
จะถูกส่งตัวไปรักษาตามหลักการของสาธารณสุข
ตอนนี้ได้สั่งการให้รองผู้ว่าไปบริหารว่า
พื้นที่จะสามารถแยกตึกสำหรับผู้ติดเชื้อ
ผู้มีอาการปกติได้หรือไม่รวมทั้งเต็นต์รับบริจาคสิ่งของ
ให้กับผู้ที่ถูกกักตัวอยู่ภายในด้วยนะคะ
ทีนี้ต่อมาเมื่อวานเนี่ยช่วงเย็นค่ะ
คุณหมอเกียรติภูมิวงจิตเป็นประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ท่านก็ลงพื้นที่ด้วยนะ ค่ะ เกียรติภูมิวงศ์รจิต นะฮะท่านลงไปนะครับในพื้นที่ด้วย
ไปกันเป็นคณะเลยตอนนี้ที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครนะครับ
ไปดูคือตรงนี้เขาจะสร้างโรงพยาบาลสนามครับคุณผู้ชมครับ
คือรักษากันที่นี่แหละกักกันที่นี่แหละเพราะคนมันเยอะ
นี่ไง อย่างที่บอกอะคนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้า นะครับ
ใครเป็นข้างในก็รักษาตรงนั้นเลย ใช่
นี่แหละครับจะมีเตียงรองรับนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยเตียง
แล้วก็ยังเตรียมโรงพยาบาลสำรองเอาไว้ด้วย
สำหรับคนไทยนะฮะที่ตรวจแล้วปรากฏว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ผมจะนำเรียนว่าแนวทางที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้
ที่ทางไทยจะเอามาใช้เนี่ยนะมันเป็นสิงคโปร์โมเดลครับ
จำกันได้ไหมนึกย้อนไปหน่อยสิงคโปร์เนี่ย
จุดใหญ่ที่มีปัญหาของเขาเป็นแรงงานต่างด้าว
แรงงานต่างชาติแต่ว่ามันแตกต่างจาก
ลักษณะของการทำงานของเรา นะครับ อ่า
คือสิงคโปร์ตอนนั้นเขาปิดเป็นอพาร์ทเมนต์เลยครับ
คือไปอยู่กันเลยคุณอยู่กันที่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้ประหนึ่งโรงพยาบาลสนาม
รักษากันไปจนเขาผ่านพ้นมาได้ไง
ตอนนี้เรากำลังจะใช้ครับประหลัดสาธารณสุขนะครับ
เปิดเผยแผนการตรวจหาเชื้อโควิด
คือจะแบ่งเป็นสี่ชั้นแต่ละชั้นรัศมีสองกิโลเมตร
ขยายขยายขยายมาเรื่อย
คือตลาดกลางกุ้งตรงนี้ตรงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
เป็นจุดไข่แดงก่อนสองกิโลเมตรวาดวงออกมาเลย
วาดวงออกมาปัจจุบันตรวจหาเชื้อไปแล้ว สี่ถึงห้าพัน คน
จากจำนวนแรงงานในระบบของจังหวัดสมุทรสาคร

ที่นี่มีอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนฮะ
ส่วนจะขยับชั้นสองไปอีกสองกิโลเมตรจากจุดไข่แดงนะครับ
นะครับก็จะขยายการตรวจออกไป
แต่ถ้าเยอะขึ้นอีกก็จะขยายทีละสองกิโลเมตร
กิโลเมตรจนครบสี่ชั้นนั่นแหละครับ
มาตรการจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณนัทพลทีพสุวรรณเนี่ยท่านบอกว่า

มีการสั่งปิดโรงเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โรงเรียน
โดยเฉพาะในจังหวัดสมุทรสาคร

ที่คาดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงสูงด้วย
ที่ปุ้ยเขาอ่านไปเนี่ยถูกต้องแล้วที่เราไปล้อมกักตลาดเอาไว้ใช่ไหมคนในไม่ให้นอก
คนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้า
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนตอนห้าทุ่มกว่า ยังไง
มีข่าวว่าเจ้าหน้าที่สามารถไปสกัดจับรถตู้สิบคัน
รถเก๋งหนึ่งคันเขาพาแรงงานต่างด้าวจากมหาชัย
จะไปส่งกลับประเทศผ่านด่านพรมแดน

แล้วออกมาจากตลาดกลางกุ้งได้ยังไง
ใครเป็นคนพาออกไปแล้วทั้งหมดห้าสิบหกคนติดโควิดหรือเปล่า

ลวดหนามที่เขาล้อมไว้นี่เอาไม่อยู่เหรอ?
ต้องเอาให้หนักเลยนะเพราะว่าคนขับรถคือคนไทย
ไหนผู้ว่าบอกว่ามีทั้งทหารตำรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แล้วมีชาวเมียนมาอยู่ชาวมอนก็อยู่เยอะ
แต่ว่าโรงเรียนเขาประกาศเลยให้คุณพ่อคุณแม่
มาเอาลูกกลับจากโรงเรียนเลยเพราะไม่รู้ว่าติดจริงหรือเปล่า
เพราะว่ามีพ่อค้าขายอาหารทะเลไปอยู่บนแฟลต์ซึ่งมันใกล้กับโรงเรียน
แล้วเขาป่วยเป็นไข้หวัดแล้วก็ส่งตัวต่อไปตรวจโควิด๑๙
ซึ่งผลยังไม่ออกมาณตอนนั้นนะฮะชาวบ้านก็เลยกังวลคุณพ่อคุณแม่ไม่ไว้ใจ
เดินทางไปรับลูกกลับจากโรงเรียนเป็นการด่วนเพราะหวั่นว่าจะเป็นการระบาดของโควิด สิบเก้า
เนื่องจากว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะฮะผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาบอกว่า
ครองเตยล่าสุดครูให้ไปรับลูกกลับจากโรงเรียนด่วน
พบผู้ติดเชื้อแฟลต์สี่ใกล้กับโรงเรียนครองเตยวิทยา
โอ้โหเท่านั้นแหละนะคือมันอ่อนไหวนะ

คือตอนนั้นเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเป็นข่าวจริงหรือว่าเป็นเฟคนิว
แต่ถ้าเกิดมีข่าวแบบนี้แน่นอนว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่

ก็ต้องไปเอาลูกออกมาจากพื้นที่เสี่ยงก่อน

ก็เลยมีการตรวจสอบกันว่าจริงหรือเปล่าอย่างนั้น

เราส่งผู้สื่อข่าวเดินทางลงพื้นที่ไป
ไปเจอกันกับผู้ปกครองโรงเรียนครองเตยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเราคือคุณสุชาดาสิริคงเขาบอกว่า

ในกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองว่ามีคนติดโควิดสิบเก้า
ในชุมชนเทพประธานซึ่งอยู่ติดกับโรงเรียน
เป็นพ่อค้าขายอาหารทะเลแล้วไปรับมาจากตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
นะฮะแล้วก็ไปขายตลาดคลองเตยด้วย

ซึ่งผู้ปกครองได้รับไลน์มาโอ้จริงไม่จริงก็ยังไม่รู้อะ
แต่ก็ไม่อยากเสี่ยงไปรับลูกกลับมาดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะฮะ
ทีนี้นักข่าวก็เลยไปถามคุณสมชายจิตและอาภา
ซึ่งเป็นประธานชุมชนเทพประธานคลองเตยเขาบอกว่า
ตามข้อมูลเนี่ยก็เลยขึ้นไปตรวจสอบที่แฟลต

ไปเจอพ่อค้าขายอาหารทะเลอายุหกสิบปีป่วยเป็นไข้หวัดจริง
ก็เลยให้ญาติพาไปโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจหาโควิดสิบเก้า

ซึ่งเขาเนี่ยประสานไปยังสำนักงานเขตครองเตยไปตรวจสอบ
โดยชุมชนเทพประธานนะคุณผู้ชมมันมีอยู่สี่อาคาร
มีคนอยู่ทั้งหมดแปดร้อยแปดสิบหกครอบครัว
มีชาวเมียนมาด้วยมีเชื้อสายมอนอยู่ด้วย ยี่สิบ ครอบครัว
ก็ต้องซักประวัติเอ๊ะคุณไปเกี่ยวข้องกับตลาดกลางกุ้งหรือเปล่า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

จากร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคไปตรวจเชื้อโรคโควิด สิบเก้า
ให้กับแรงงานต่างด้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่ขึ้นทะเบียนไว้ที่ตลาดอตก.
ในตลาดออตกไปสำรวจตรวจสอบ
มีแผงค้าค่ะคุณผู้ชม

เป็นอาหารทะเลสามสิบเอ็ดแผงด้วยกัน
หลังจากตรวจแรงงานต่างด้าวทุกคนปรากฏว่า

ไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าแม้แต่คนเดียว
อย่าเว้นวักนานอตก.

ผู้ว่ากรุงเทพยืนยันนะคะว่าจะลงตรวจเชิงรุก
แรงงานต่างด้าวในตลาดทั่วกรุงเทพ
ทั้งหมดห้าสิบหกแห่งด้วยกัน
ที่มีแรงงานต่างด้าวมากกว่า เจ็ดพัน คนคุณ

เป็นการตรวจฟรีตรวจฟรีและตรวจฟรีย้ำนะคะ
หากพบว่าติดเชื้อก็จะให้รักษาฟรีด้วย

กลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับอาหารทะเลกลายเป็นกลุ่มเสี่ยง
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ต่าง
แล้วก็ทางด้านของร้านที่ขายอาหารทะเลสด
แล้วส่วนใหญ่ก็ไปรับมาจากมหาชัยสมุทรสาครทั้งสิ้น

จากร้านขายอาหารทะเลที่เป็นรายย่อยเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วนะ
คนที่ชอบทานซีฟู้ดแบบสุกดิบ
อย่างเช่นกุ้งแช่น้ำปลาปูไข่ดองที่ดิบอะไรพวกนี้นะคะ

เข้าพี่ทั้งนั้นเลยช่วงนี้งดเด็ดขาด
งดเด็ดขาดเพราะว่าศาสตราจารย์นายแพทยงผู้วรวรรณเนี่ยนะคะ

บอกว่าคือสิ่งที่ดีที่สุดก็คือกินร้อน
เวลาไปปรุงเนี่ยต้องปรุงสุกจริงก็คืออุณหภูมิต้องแปดสิบห้าองศาเซลเซียสขึ้นไป

อยากกินดิบช่วงนี้อาหารทะเลปลอดภัยไว้ก่อน
มันจะเหนียวจะแข็งซะหน่อยกินไปก่อนช่วงนี้ปลอดภัย